คุณผู้ชมค่ะต่อกันที่วงการเพลงนี่แหละค่ะ
ถึงสองคนนี้อยู่กันคนละคั่วนะแต่ก็โคจรมาปะกันนะคะ
นักร้องดังระดับโลกค่ะมา cover ใหม่สีสันจี๊ดจัดขนาดไหน
วันซ้อมโอ้โหบอกเลยว่าสองคนเนี่ยนะพ่นไฟกันลืมนะคะ
วันเพลงเสร็จแฟนเตรียมกรี๊ดได้เลยค่ะ
ซึ่งเป็นครั้งแรกเลยเนาะที่เราได้ร่วมงานกันแบบนี้
ว่าเราคนละสายกันนะดีว่านี่เขาสายแบบโอ้โหแรป
แต่เราก็สามารถแรปได้ป่ะเออนี่ก็สามารถร้องได้ป่ะ
เป็นนะฮะทุกอย่างมันคือดนตรีมันคือความสุนทรีนะฮะ
วันนี้มาซ้อมกันแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้แบบลองร้องคู่กันดู

ก็คือเหมือนกับว่าเราได้เรียนรู้มันไปด้วยกัน

ไม่ต้องเครียดโอ้ยมีเพื่อน
ภาษาดนตรีเป็นภาษากลางนะคะ
พูดใครกับใครเนี่ยก็เข้าใจกันหมดนั่นแหละนะ
เดี๋ยวรอเพลงเสร็จอย่างที่บอกแหละนะ คนนึงก็ดีว่าคนนึงก็สายแรปดูซิมัน จะมันขนาดไหนนะคะ อืมค่ะ เออ